เฝ้ารอบร่างศพเนี่ยไม่ห่างกายเลย
เจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบก็ตรวจสอบไม่ได้เลยฮะ
โดยเฉพาะเจ้านี่ดูมันเจียมอย่างนี้
แต่ตอนแรกที่ตำรวจจะเข้าไป

และที่สำคัญคือเพื่อนของมันอีก สี่ห้า ตัว
รัวล้อมร่างของคุณป้าใจป้าใจสมใจจิตไทยอายุหกสิบสองปี
ฝูงหมาลายล้อมตัวอย่างนี้ครับแล้วสุดท้ายทำไมมันสงบได้
เพราะว่าโทรศัพท์ไปตามหลานชายของคุณป้า
พอมันเจอหน้าหลานชายคุณป้าอ๋อมันคุ้นเคยดีมันเลยยอมสงบลงครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสามทับหนึ่งแปด ตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ตอนแรกไม่ยอมให้ใครเข้าไปแต่ตอนนี้ตรวจสอบร่างกายได้แล้ว
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายใดทั้งสิ้น
หลานคุณป้าก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นเพราะโรคประจำตัวนั่นแหละ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาโอ้โหโรคประจำตัวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวฮะ
คุณพักพงศ์จิตไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปี หลานชายเป็นคนพูดแบบนี้
ก็สอดคล้องสอดคล้องกับทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้น
เพราะว่าไม่เจอร่องรอยการถูกต่อสู้ทำร้ายร่างกายใดทั้งสิ้น
แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ก่อนที่จะเข้ามาแล้วหมาไม่ให้เข้า
เอานี่ฮะมันมีกลิ่นเหม็นไหม้คลุ้งไปทั่วทั้งหมู่บ้าน

เขาต้มข้าวอยู่ฮะต้มข้าวจะให้น้องหมาได้กิน
แต่ระหว่างนั้นเหมือนกับคุณป้าจากไปแล้ว
แต่ไฟยังอยู่น้ำในหม้อยังอยู่ข้าวยังอยู่
น้ำหายไปแล้วข้าวมันก็เลยกลายเป็นข้าวไหม้
เห็นคลุ้งไปทั่วหมู่บ้านเพื่อนบ้านก็เลยมาเคาะ
เขาเรียกป้าใจป้าใจก็ไม่เปิดประตู
ก็ไม่เปิดอีกฮะสุดท้ายเลยพยายามที่จะชะโงกหน้าเข้ามาเอง
แต่เจอไอ้น้องหมาหกตัวนี้ลายล้อมร่างป้าไม่ยอมให้เข้าไป
ถ้าจะต้องแจ้งญาติเนี่ยให้มาช่วยดูหน่อยนะครับ
มันก็เลยยอมสงบลงไปฮะ